กันหน่อยค่ะมีคนเขาโพสต์ในโลกโซเชียลมีเดีย
จริงมันเกิดจากอุบัติเหตุที่ทางพ่อค้าแม่ค้าลอตเตอรี่เนี่ย
เขาถูกรถมอเตอร์ไซค์ชน แล้วเลือดเนี่ยก็กระเด็นไปเปื้อนแผงลอตเตอรี่ ครับ
ทีนี้น้องสาวภรรยาเนี่ยเอาภาพนี้มาโพสต์ เหมือนกับบอกว่าให้ช่วยซื้อลอตเตอรี่หน่อยเนี่ยฮะ
แต่ดูสิคะบนแผงมีคราบเลือดอยู่ที่แผง
แล้วก็เป็นทั้งเลือดของคนตายแล้วก็เลือดของคนได้รับบาดเจ็บนะฮะ
พอโพสต์นี้ถูกเผยแพร่ออกไปโอ้โหตอนแรกหลายคนตกใจ
นี่คือลอตเตอรี่เลือดน่ะเปื้อนเลือดเต็มไปหมดเลย
บางคนก็กลัวแต่คุณผู้ชมเชื่อไหมแค่โพสต์ข้ามคืนเท่านั้นแหละ
ลอตเตอรี่ทั้งหมดที่เห็นอยู่ตอนนี้ไม่เหลืออยู่บนแผงแล้วนะคะ
มีคนมาติดต่อขอซื้อไปหมดแล้ว
ต้องบอกคุณผู้ชมก่อนว่าเรื่องนี้มันเกี่ยวพันกับเรื่องของอุบัติเหตุที่เมื่อวาน
ผมเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชน
จนทำให้มีพ่อค้าลอตเตอรี่ได้รับเสียชีวิต
แล้วก็แม่ค้าลอตเตอรี่ได้รับบาดเจ็บสาหัส
ใช่ค่ะแต่ทีนี้น้องสาวของแม่ค้าลอตเตอรี่
เขาก็มาโพสต์ในเฟซบุ๊คชื่อว่าอ๋อยบ้านตำตำ
คือมีแผงลอตเตอรี่ที่มาเปื้อนเลือดเนี่ย
แล้วก็มีข้อความว่ามีใครสนใจช่วยซื้อลอตเตอรี่ไหมคะ
แท็กพอดีพี่เขยกับพี่สาวแกขายแต่ว่าเกิดอุบัติเหตุรถชน
แท็กพี่เขยเสียชีวิตพี่สาวบาดเจ็บสาหัสอยู่ในโรงพยาบาล

แล้วคนมาคอมเมนต์ถามหาเลขกันเยอะคุณผู้ชม
ข้ามคืนเท่านั้นแหละลอตเตอรี่เนี่ยเกลี้ยงเลย
เจ้าตัวโพสต์บอกว่าขอบคุณมากค่ะสำหรับทุกท่านที่เมตตา
ช่วยซื้อลอตเตอรี่ของพี่ที่ประสบอุบัติเหตุ
ตอนนี้ลอตเตอรี่หมดแล้วค่ะขอบคุณท่านและขอโทษที่ไม่ได้ตอบทุกคอมเมนต์
จากใจพี่น้องทุกท่านด้วยจากใจพี่น้องทุกท่านด้วยนะคะขอบคุณจากใจ
คนที่เข้าไปคอมเมนต์ก็บอกโอ้โหมีเท่าไหร่
เหมาหมดเลยติดต่อกลับมานะครับผมพร้อมจะช่วยพร้อมจะอุดหนุน
แล้วก็หลายคนเลยเข้าไปแสดงความเสียใจกับการสูญเสียคนในครอบครัวนะฮะ
ใช่ค่ะซึ่งอุบัติเหตุนี้เล่าย้อนไปนิดนึง
เมื่อวานคุณสืบสกุลนำเสนอข่าวไปแล้ว
กรณีที่อุบัติเหตุเกิดขึ้น ยี่สิบสาม สิงหาคม
คือตอนแรกเนี่ยสามีภรรยาคู่นี้เขาขี่มอเตอร์ไซค์มา
ภรรยาขี่นำคันหน้าสามีขี่ตามเอาดูแลความปลอดภัยให้คันหลัง
ก็มาที่ถนนวารินกันทรลักษณ์ที่ตำบลแสนสุขวารินชำราบเนี่ยนะคะ
ปรากฏว่าถูกรถมอเตอร์ไซค์มาชนจนเสียชีวิต
คนเสียชีวิตคือพ่อค้าลอตเตอรี่ค่ะนายมานะการชนะจำนานอายุ สี่สิบเก้า ปี
ก็เสียชีวิตส่วนภรรยาคือนางชวีการชนะชำนาญอายุห้าสิบสองปีเนี่ย
ภรรยาก็ได้รับบาดเจ็บสาหัสเหมือนกันนะ
บริเวณศีรษะแล้วก็บริเวณใบหน้า
แล้วก็เป็นเหตุสลดนะฮะที่ลูกชายมาเห็นศพของพ่อ
แล้วก็ร้องไห้เสียใจลูกชายเปิดเผยว่าจริงเนี่ย
เขาต้องไปขี่รถจักรยานยนต์ตระเวนขายลอตเตอรี่กับพ่อแม่
แต่วันเกิดเหตุเขาไม่สบายเขาเลยไปดูแลพ่อแม่ไม่ได้

ค่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยนะคะทางด้านแม่ค้าลอตเตอรี่
ที่เป็นภรรยาของคนตายเนี่ยนะคะอาการดีขึ้นแล้ว
แต่ก็ยังอยู่ที่โรงพยาบาลอยู่ส่วนศพของสามีเนี่ย
ก็บำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านส่วนคนที่โพสต์เฟซบุ๊ก
ที่เป็นน้องภรรยาก็คือนางจารุณีเคนสาลีหรือว่าคุณอ๋อยนะคะ
ก็เป็นน้องสาวของภรรยาเล่าให้ฟังนะ
บอกว่าตอนนี้ลอตเตอรี่ของพี่สาวขายหมดแล้ว

ตอนแรกเนี่ยลอตเตอรี่บางส่วนก็มีพ่อค้าลอตเตอรี่

เหลือประมาณสองร้อยกว่าใบที่มันเปื้อนเลือด
เลือดแบบไม่สามารถเอาไปขายต่อได้

แล้วขอบคุณทุกคนนะคะที่ช่วยอุดหนุน
ส่วนเรื่องความคืบหน้าทางคดีกรณีนี้เนี่ย

คือมีมอเตอร์ไซค์พังเสียหายสามคันคุณผู้ชม
คันเป็นรถของ สามีกับภรรยาคู่นี้
หมายเลขทะเบียน หนึ่งกไก่ลจุฬาสองศูนย์สองห้า อุบลราชธานี
รถคันนี้ค่ะเป็นจุดเริ่มต้นที่เกิดอุบัติเหตุ
แล้วล่าสุดก็รู้ตัวคนที่ขี่รถมอเตอร์ไซคันนี้แล้วด้วย

ยังอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเขาก็เลยบอกว่า
รอให้อาการดีขึ้นก่อนจะเรียกเยาวชนวัยสิบห้าเนี่ย
มาสอบปากคำพร้อมกับสหวิชาชีพอีกครั้งหนึ่งด้วย
ขายลอตเตอรี่เปื้อนเลือดเนี่ยนะฮะคุณอ๋อยบ้านตำเนี่ยนะครับ
ก็เปิดเผยออกมากับผู้สิทธิ์ข่าวเหมือนกันบอกว่า
เชื่อว่าน่าจะเป็นการที่วัยรุ่น
จะมากระชากแผงลอตเตอรี่ของผู้เสียชีวิต
หมายถึงว่าขี่รถจักรยานยนต์ประกบ
แล้วก็จะกระชากแผงลอตเตอรี่คือขโมยไปแหละนะครับ
เพราะว่าแผงลอตเตอรี่มีลอตเตอรี่อยู่ตั้ง สองพัน ใบ
ราคาในแผงก็เกือบ สองหมื่น บาท
แล้วก็เชื่อว่าวัยรุ่นเขาขี่มากระชาก
จนทำให้รถของผู้เสียชีวิตล้มจนเกิดการเสียชีวิต
ขณะที่รถของผู้บาดเจ็บก็ล้มเช่นเดียวกัน

เธอก็แจ้งข้อมูลนี้ให้กับตำรวจด้วย
แล้วก็ตำรวจจะได้ทำการสืบสวนเยาวชนอายุสิบห้าปีนี้ต่อไปด้วย
ใช่ส่วนข่าวที่ออกมาตอนแรกบอกว่ามีชิ้นส่วนรถยนต์บางส่วน
แล้วตอนแรกเข้าใจว่าเอ๊ะเป็นเพราะว่ารถยนต์หรือเปล่า

ล่าสุดจากการตรวจสอบคือรถยนต์ไม่ได้เกี่ยวข้องเลย
ใช่ครับในเชิงคดีก็ต้องสืบสวนกันต่อนะฮะ